คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่คู่ร้าง

แม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้วแต่ดูเหมือนว่า
ราม่าหลังจากที่ทั้งคู่เลิกกันไปเนี่ย
จะไม่จบสิ้นง่ายมีการสาดโครนกันไปมา
สำหรับแก้มบุ๋มแล้วก็ขุนชานนท์นะคะ

หน้านี้ขุนชานนท์เขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองเนี่ยถูกแก้มบุ๋มบุกมาบอกเลิกถึงบ้าน
ให้เหตุผลชวนน่าสงสารเขาบอกว่าแก้มบุ๋มบอกเลิกเพราะว่าตัวเองจน

ส่วนแก้มบุ๋มเจ้าตัวบอกว่ายังไม่เห็นคลิปสัมภาษณ์ของอดีตคนรู้ใจ
เพราะเธอเลือกที่จะไม่ดูนะจ๊ะ
แล้วก็ยืนยันได้ว่าตัวเองไม่เคยวัดคนรักที่เงินทอง
ก่อนจะตัดบทจบเรื่องนี้ด้วยการไม่สาดโครนใส่ฝ่ายชายอีก
แม้จะมีเรื่องราวอีกมากมายที่เกิดขึ้นก็ตามค่ะ
ของหมดหนูแบบเอานู่นเอานี่มาขายไลฟ์สดขายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าหนูจะมองจริงหนูจะมองคนที่ขยันหรือไม่ขยัน ตั้งใจ
มีชีวิตแบบว่ามองอนาคตเหมือนเราหรือไม่เหมือนเราก็เหมือนที่หนูบอกว่าให้กลับไปย้อนดูสัมภาษณ์เก่าๆเหมือนเราเริ่มรู้สึกว่าเราจริงจังจริงจังหรือจริงใจกับใครสักคนหนึ่งเงี้ยเราจะเริ่มมองอนาคตไกลขึ้นพอเริ่มมองไกลขึ้นแล้วมองว่ามันรู้สึกว่ามันตัน

หรือว่ามองแล้วหรือมองทัศนคติแล้ว
ฟังแล้วมันแบบมันไม่คลิกกันมันก็คือจบดีกว่า

ที่หนูจะไปบอกเลิกหรือเปล่านั่นก็คืออีกส่วนหนึ่ง

ถ้าพูดจริงก็คนที่เข้ามาคุยตอนนี้ก็

ก็คือคนนั้นแหละอย่างงี้ใช่ไหม

ให้เรื่องทุกอย่างมันจบไปมากกว่าอะไรอย่างนี้
ก็เรียกว่าโสดแต่ไม่สนิทนะ

ก็ถือว่าก็ยังมีความรู้สึกที่ยังหลงเหลือความรู้สึกดี

บอกคุณผู้ชมเลยนะว่ามันพีคมากจริงสำหรับการเลิกรากันของทั้งคู่

ที่สุดท้ายพ่อของขุนชานนท์เนี่ย
แล้วพอล่าสุดอย่างนี้ขุนชานนท์ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า

จะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันมากกว่านะ
ดิฉันก็คิดว่าแก้มบุ๋มอาจจะไม่ได้หมายแบบความแบบนั้น
เอาเถอะนะเรื่องรักครั้งเก่าก็จบดีกว่านะคะ